มีคลิปนี้มาฝากเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดระยองหน่อย
เผื่อพี่จะไปช่วยดูให้ชาวบ้านเขาหน่อย
มันเป็นสี่แยก แล้วเขาติดไฟตรงสี่แยกอันนี้ชาวบ้านช่วยกันทำนะทำกันเองเลย

นะครับ อีกนิดเดียวจะลุกขึ้นมาเต้นแล้วนะพี่อุ๋ย

เพลงเนี่ยเขาเอามาใส่ตอนลงติ๊กต๊อก
ดูไฟดิสโก้ที่อยู่ที่ปากซอยใช่ไหม

แต่ไอ้ปัญหาหลักของเหตุผลที่ต้องติดไฟดิสโก้กันเนี่ย
ชาวบ้านบอกนี่ไงอ่าไฟจราจรที่อยู่ด้านหน้าตรงเนี่ย
ตรงถนนตรงเกาะกลางตรงนี้เห็นไหมฮะที่เป็นสี่แยกเนี่ยฮะ

ไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองเนี่ยไม่เคยทำงานเลย

แล้วสี่แยกตรงนี้อุบัติเหตุเยอะอุด

แล้วคุณติดไฟสัญญาณไฟจราจรเอาไว้ทำไม

มีบางวันที่ไฟกระพริบไม่ทำงานก็มีนะฮะ

ไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองคอยเป็นแบบสัญญาณไฟว่า
ทางนู้นไปก่อนทางนี้ไปก่อนไม่เคยทำงาน
ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยเอาอย่างนี้
ติดไฟดิสโก้แบบนี้ไปเลยก็แล้วกันนะ

เผื่อพี่เจ้าหน้าที่เขามาดูเขาจะได้มาช่วยแก้ไขให้
หรือยังไงต้องไปบอกเหตุผลชาวบ้านเขาหน่อยนะว่า
ทำไมถึงไม่ทำให้เป็นแบบเหลืองเขียวแดง
ใช่เพราะถ้าขับรถไปเจอแบบนี้เราก็ไปไม่ถูกเนอะ

ใช่
ไฟกระพริบอย่างเงี้ยตัวกั๊กตัวกั๊กเลยไฟกระพริบอย่างเงี้

หรือต้องไปบอกชาวบ้านเขาว่าเออเรามองว่ามันยังไง
มันชุมชนมันแออัดน้อยจราจรไม่แออัดมากหรืออะไรยังไง

ทุกผู้ชมครับตรงนี้คือสี่แยกไฟแดงนะฮะ
เป็นสี่แยกซอยสิบสามมะขามเดี่ยว
ถนนสามสามเจ็ดหกตะบนมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
นี่เราลงพื้นที่ไปตอนกลางวัน

เห็นไหมยิ่งกว่าดิสโก้กลางคืนอีกขี่ยิบเลย
พอรู้ว่าทีมข่าวเราจะมาดู

เห็นไหมนี่ซอยวัดมะขามเดี่ยวนะฮะ
เผื่อพี่ไปดูให้ชาวบ้านหน่อยนะครับ
เราก็ได้คุยกับพี่วินัยนะฮะเป็นบุรุษปรายศนีย์ที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านแถวนี้บ่อย
แล้วนะบางวันนี่ดับเลยก็มี พอมันกลับมาติดเหมือนกับเขามาซ่อมมันก็กระพริบอีกอะ ไม่ได้เป็น ค่ะ
เขียวเหลืองแดงทั้งที่อุบัติเหตุเนี่ยเกิดบ่อยมาก ไม่ใช่แย
เล็กนะดูเห็นไหมฮะอ่านี่ตรงนี้นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ ทางเกษตรกรแถวนั้นนะฮะขับรถไถผ่านมาพอดีบอกเหมือนกันว่าสี่แยกอุบัติเหตุบ่อยโดยเฉพาะช่วงเช้าและช่วงเย็นรถเยอะเหลือเกินขอให้เร่งแก้ไขให้หน่อย ที่ว่ามัน

ก็เลยอยากให้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อย ฝากบอกถึงเจ้าหน้าที่มาดูให้หน่อยที่สี่แยกตรงนี้นะครับผมบอกพิกัดให้อีกครั้งนะฮะ บริเวณสี่แยกซอยสิบสามมะขามเดี่ยวถนนสามสามเจ็ดหกตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง อะก็ฝากพี่ๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยกัน ค่ะ